หลังจากที่ประชามติได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
ตอนนี้หลายเวทีก็พยายามที่จะวิเคราะห์ทิศทางการเมืองไทย
รวมไปถึงสิ่งที่สะท้อนจากผลประชามติ
โดยมีนักวิชาการเปรียบเทียบประชาธิปไตยไทยหลังผลประชามติ
ว่าเหมือนกับถนนลูกรังนะครับ
พร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันสร้างถนนสายประชาธิปไตย
อย่าให้ถอยหลังกลับไปเหมือนกับบทเรียนในอดีต
ขณะเดียวกันก็ยังเตือนให้นักการเมืองทุกพัก
กลับไปทบทวนการทำหน้าที่ของตัวเองใหม่
หลังประชาชนส่วนใหญ่มีความศรัทธาลดลง
โดยในเวทีเสวนาหัวข้อนัยยะและทิศทางการเมืองไทย
หลังการลงประชามติมุมมองรัฐศาสตร์
นายสุรชาติบำรุงศุกร์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยบอกว่า
ส่วนตัวกังวลเกี่ยวกับสาระของรัฐมนูลที่จะออกมา
โดยเฉพาะที่มาของสวอาจมองได้ว่าทำให้ไทยย้อนกลับไปเป็นปี สองพันห้าร้อย
พร้อมกับเปรียบเทียบประชาธิปไตยในขณะนี้ด้วยว่า
เหมือนประชาธิปไตยบนถนนสายลูกรัง
ที่จะเป็นต้องให้ช่วยกันสร้างถนนสายประชาธิปไตย
ไม่ใช่มาใช้เวลาด้วยการโทษกันไปโทษกันมา
ขณะที่นางสาวสิริพันธ์นกสวนสวัสดีอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บอกว่าการทำประชามติครั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับบริบททางการเมือง
ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐมนูลเลย
เช่นนั้นทำไมคนทางภาคอีสานจึงโหวตไม่รับร่างรัฐมนูล
แม้จะยืนยันว่ามีการควบคุมจากกลไกรัฐอย่างเข้มข้น
ขณะที่พื้นที่ภาคใต้ก็โหวตสวนทางกับนายอภิษฎเวชชาชีวะ
ถ้าเงินไม่ได้เป็นปัจจัย การที่คนอีสานโหวตไม่รับ
นี่คือเจตจำนงของเขาว่าไม่รับ
โดยไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนที่สุดถูกไหมคะ
นั่นคือจุดยืนที่ชัดเจนของภาคอีสาน
ดังนั้นประเด็นที่ใครบอกว่าภาคอีสานคือพื้นที่ของการซื้อเสียง
คือพื้นที่ของคนยากจนที่เห็นเงินสำคัญกว่าในการเลือกตั้ง
ถ้าเรารับประเด็นนี้เราก็ต้อง
เลิกว่าคนอีสานว่า มีเงินเป็นปัจจัยหลักของชัยชนะในการเลือกตั้งด้วยเหมือนกัน
จากนั้นก็ยังระบุด้วยนะครับว่าสิ่งที่น่าจับตามองในอนาคต
เพื่อปลดล็อกให้กับนักการเมืองหาพักสังกัดใหม่
หากเป็นจริงการย้ายพักหลังจากนี้ก็จะง่ายแล้วก็เข้มข้นขึ้น
จะทำให้เกิดพักขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กขึ้นมามากมายครับ